ข่าวนี้นะครับไม่รู้จะรู้สึกยังไงดี
คือเขาบอกว่าจะวิ่งราวเนี่ยร่างกายก็ต้องแข็งแรงใช่ไหม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยววิ่งไม่รอดไอ้โจรคนนี้วิ่งไม่รอดจริงครับ
ไปวิ่งราวทองจากร้านทองนะครับแล้วก็พอถูกจับได้
แน่นหน้าอกจะเป็นลมอยู่อย่างนั้น นี่นะฮะ
คนนี้คือผู้ชายสวมเสื้อคลุมสีเทาแดงเนี่ยสวมหน้ากากอนามัย
พอถอดออกนะครับก็ทำทียืนคุยกับพนักงานร้านทอง

พนักงานร้านทองนะครับซึ่งเป็นผู้หญิงก็รีบวิ่งตามไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับ
นางสาวอารีรัฐกลิ่นจันทร์อายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นพนักงานร้านทองเล่าบอกว่า
ขณะกำลังยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ในร้าน

สร้อยคอทองคำหนักสิบบาทอะนะฮะ

ดูรวยนะ ดูรวยนะครับ
หยิบสร้อยคอตามที่คนร้ายต้องการมาให้ดู
แต่พอดูได้สักพักคนร้ายเปลี่ยนใจส่งทองคืนให้บอกว่า
เงินไม่พอเดี๋ยวไปกดตังค์ก่อนนะนะครับ
จากนั้นไม่นานครับชายคนนี้ก็เดินกลับมาแล้วก็บอกว่า
ขอดูสร้อยคอหนักเส้นละห้าบาท

รวมมูลค่าแล้วประมาณสองแสน
แล้วก็ขอลองสวมดูครับ

อย่างที่คุณผู้ชมจะเห็นอีกทีนี่แหละฮะ
ก็มารอบที่สามอีกมาขอลอง
แล้วก็ต่อราคาน้องน้องก็ลดราคา

แบบเอกใจแล้วว่าทำไม
รอจังหวะอะไรอย่างนี้ไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะก็สลับกันออกไปข้างนอก
แล้วก็เขาขอร้องแล้วเขาบอกว่า

นักงานตกใจว่าทำไมคุณขอลองของไปอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลย ชะล่าใจไป
หลังเกิดเหตุพนักงานร้านทองที่วิ่งตามคนร้ายไปนะครับ
ตะโกนบอกตำรวจจราจรที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ท่านบอกว่า

ตำรวจก็วิ่งตามไปสิครับไปจับคนร้ายเอาไว้ได้

คนร้ายคนนี้ชื่อนายอัฐกรศรีเวียงอายุสามสิบหกปีครับ
สอบสวนเบื้องต้นอ้างแบบนี้บอกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยเอาสร้อยคอทองคำ
น้ำหนักเส้นละบาทสองเส้นของภรรยาไปจำนำ

จึงขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ลานจอดหน้าห้างแล้วก็เดินเข้าไป
เมื่อผ่านร้านทองมันฉุกคิดขึ้นมา
วางแผนขึ้นมาทันใดนั้นเลย
หวังจะนำทองที่ขโมยไปขายแล้วไปซื้อสร้อยคืนให้ภรรยา
ส่วนที่เหลือจะเก็บไว้ใช้จ่ายตำรวจไม่เชื่อครับ
ระหว่างถูกจับนายอัฐกรนะฮะ
จุกเสียดหน้าซีดหายใจไม่ทันนี่แหละครับ
โอ้โหต้องให้ดมยากันเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันประถมพยาบาลแล้วเอาตัวส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับ
แล้วก็ถึงจะนำตัวกลับมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพอีกครั้ง
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพปากเกร็ดนะครับ
แจ้งข้อกล่าวหาวิ่งราวเอาทรัพย์สินผู้อื่นนะครับ
และควบคุมตัวไว้ดำเนินคดี
คุณผู้ชมครับร้านทองนี้นะฮะโอ้โหต้องขอบคุณเลยนะ

เมื่อสิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองก็เคยถูกคนร้าย
บุกเข้ามาทำทีขอซื้อทองและขโมยแหวนทองคำหนึ่งสลึง
วิ่งหนีไปจากร้านมาแล้วนะ แล้วก็เป็นตำรวจสภ.ค่ะ ปากเกร็ดนี่อีกแล้วครับ
ที่จับเอาไว้ได้นะฮะใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ
ก็จับเอาไว้ได้นะครับโอ้โหแม่ต้องดูแลกันดีเลยนะฮะ